เชิญต่อที่หน้าจอทีวีงานนี้ท่านผู้ช่วยผบตรบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโท สุรพลสุรเชษฐ์หักพาน สุรเชษฐ์สุรเชษฐ์ ค่ะ
งานนี้อลังการขนาดไหนเนี่ยท่านออกงานใหญ่ๆเยอะแล้วนะครับ
แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยไปจับศึกครับคือไปจับก่อนแล้วก็ศึกทีหลัง
เรื่องของเรื่องคือมีเด็กหญิงสามขวบแปดขวบโดนอนาจารย์
ตำรวจเนี่ยก็พยายามที่จะเสาะหาฮะหาไปหามามาเจอของกลาง
แล้วเอาของกลางไปถามเจ้าอาวาสใช่ไหมตอนแรกปฏิเสธฮะ
แต่สุดท้ายจำนวนด้วยหลักฐานที่เป็นของกลาง
ของกลางก็คืออวัยวะเพศของเจ้าอาวาสเนี่ยมีการฝังมุก
ดังนั้นตรงเป๊ะทุกขั้นตอนครับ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

อันนี้ของหลวงตาไหมเอออันนี้เด็ก

ตอนแรก

ใช่จูหลวงตาไหม ตอนแรก เออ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

ไม่ใช่ครั้งแรกไม่ใช่ครั้งเดียวทำแบบนี้
มาแล้วหลายต่อหลายครั้งและทุกครั้งจะมีการ
ก็บคลิปบันทึกคลิปเวลาที่จะ
ไม่ถึงขั้นล่วงละเมิดแบบสอดใส่อวัยวะเพศ
แต่มีการเอาอวัยวะเพศที่มีความ
ข็งบ้างไม่แข็งบ้างไปถูถูไถอวัย
วะเพศของเด็กหญิง ทันโทษนะ

นี่พระด้วยนะและเป็นระดับเจ้า
วาสแล้ว และงานนี้อำนวยการจับกลุ่มโดยพล
ตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานท่านผู้ช่วยผบตร.
งานนี้ร้อนแรงฮะจับแล้วก็มีการศึกศึก
พระอธิการถนอมครุธโมอายุ
หกสิบหกปีเป็นเจ้าวาดวัดมงคลประสิทธิ์อยู่ที่

อำนวยการมาเองจับศึกเรียบร้อยแล้ว
ว่าหลักฐานมันชัดก็คืออวัยวะเพศของหลวง
ตามีการฝังมุกเอาไว้ทำอนาจารย์เด็กหญิงมา
แล้วหลายต่อหลายครั้งครับตำรวจก็เลยมีการนำ
พระอธิการถนอมเนี่ยไปทำการศึกและแจ้งข้อ
ล่าวหาหลายต่อหลายข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อนาจารย์รวมถึงเรื่องของการพรากผู้เยาว์ไม่ใช่
เยาด้วยนะพรากเด็กไปจากพ่อแม่
ด้วยนะครับนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาร
ภาพสุดท้ายแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายหลัง
จะมีการศึกออกจากความเป็นพระเรียบร้อยแล้วฮะ คือ
ระยะหลังเนี่ยคุณผู้ชมที่เป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยนะคะ
เห็นข่าวแบบนี้เยอะบอกว่าทานโทษนะคะทำบุญไม่ค่อยลงแล้วอะ

ใช่ค่ะแต่มันก็ลังเลใจไง